ดูอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะขับรถฟอร์จูเนอร์
แล้วเขาก็ขับไปชนท้ายรถเก่งคันหนึ่ง
แต่พอชนเสร็จแล้วเนี่ยเขาขับต่อ

ชนรถอีกหลายคันเลยนะคะ
ทำให้เหตุการณ์นี้มีทั้งผู้เสียชีวิต
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ไปดูภาพนะคะเป็นภาพนาทีชีวิต
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ

กำลังช่วยเหลือนางสาวสุพัตรางามดำ

ที่โดยสารมาในรถเก่งยาริสสีส้ม

ถูกฟอร์จูเนอร์พุ่งชนท้ายนะคะ

ตกข้างทางแล้วก็ไปชนกับต้นไม้

นางสาวสุพัตราไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนนางสาวรัชดาวันดาสม

พอชนรถเก๋งยาริสสีส้มคันนี้แล้วเนี่ย

แต่สุดท้ายไปเกิดอุบัติเหตุอีก

จนทำให้เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บ

วงเดชอนันต์อายุห้าสิบห้าปี
เป็นอดีตเลขานุการนายกองค์การ
บริหารส่วนตำบลพนมสารคาม
ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้มนุยการ

คนขับฟอร์จูเนอร์คันนี้เสียชีวิตคาที่ค่ะ

หลวงฤทธิ์ทางหลวงหมายเลขสาม

ก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ

มาจากตลาดพนมสารคาม

หลวงฤทธิพนมสารคามบางคล้า
ซึ่งเป็นถนนแบบสวนเลนกันนะคะ

ตำบลเมืองเก่าอำเภอพนมสารคาม
ฟอร์จูเนอร์เหมือนกับเสียหลักอะค่ะ
ไปชนรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีส้ม

ที่นั่งโดยสารมาข้างคนขับเสียชีวิต
ส่วนคนขับรถยาริสเนี่ย

แต่สุดท้ายเนี่ยไปชนอีก

เพราะว่ารถกระบะเนี่ยเขาขับชะลออยู่ข้างทาง

กระบะเหวี่ยงไปชนร้านกล้วยทอด

จังหวะนั้นมีรถอีกคันนิสสันสีขาว
เขาจอดกำลังยืนซื้อกล้วยทอดอยู่อะ
ก็เลยถูกชนได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เนี่ยค่ะซ้ำซ้อนหลายเหตุการณ์เลย
ซึ่งทางในทิพยามวงศา

คนนี้เป็นกู้ภัยพนมสารคาม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้รุนแรงนะคะ

จะเคยเจออุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่รุนแรงขนาดนี้

เส้นทางนี้เป็นทางลงสะพานก่อนจะเข้าโค้งด้วย

สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายวิโรธ

ปกติพ่อจะเป็นคนขับรถไม่เร็วมาก

เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจมาก
โดยเฉพาะเมื่อทราบข่าวว่ามีครอบครัวอื่น
ที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปเช่นเดียวกัน
โดยหากพ่อของตนมีส่วนทำให้คู่กรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

และพร้อมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
พ่อของผมที่เสียชีวิตไปมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้คู่กรณี
หรือว่าผู้คนอื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ผมก็ต้องขอโทษในหน้าที่นี้ด้วย
เขาก็ไม่มีใครอยากให้แบบมันเกิดเรื่องอย่างนี้จริง
ทุกคนเราเรามีพ่อมีแม่เหมือนกันทุกคน
มีคนที่เรารักทุกคน ไม่มีอะไรอยากให้แบบ

ร้อยตำรวจเอกสุริยนต์แก้วพิทูลรองสารวัตรสอบสวน
สพพนมสารคามก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูพยานแวดล้อม

เบื้องต้นก็รวบรวมหลักฐานดำเนินการไปตามรูปคดีแล้วค่ะ

เพื่อขอตรวจแอลกอฮอลในเลือดของนายวิโรธคนขับฟอร์จูเนอร์ด้วยนะคะ
ต้องรอผลประมาณ สามถึงห้า วัน
ส่วนการเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็จะนัดทางบริษัทประกันภัยของฝ่ายรถฟอร์จูเนอร์ค่ะ
มาพูดคุยชดใช้ค่าเสียหายต่อไป

คือคนที่ขับชนแล้วหนีก็เสียชีวิตเหมือนกัน
แต่ในอีกมุมหนึ่งคือถ้าหยุดตั้งแต่แรกเนี่ย
มันอาจไม่มีความสูญเสียเพิ่มเติมมากกว่านี้